รับจำนำ

ผู้รับจำนำของเราในวันนี้สิ
โดนเพื่อนแย่งสามีแบบไม่ทันตั้งตัว

เจอเพื่อนปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มกันอยู่อย่างเงี้ย

น้องเจี๊ยบนักร้องสาวเสียงดีหุ่นเซ็กซี่

ขอเพลงอกหักเพราะรักเมียได้ไหมจ๊ะ

คะ

ไม่ไกลพระรามสองไปบางบอน
ของที่เอามาจำนำ
คือ หัวอับสลาค่ะ

จำนำ
นั่งแรงค่ะนั่งแรง

เราเปิดแล้วนะครับ เราสองคนพร้อม
มอบความสุขให้แล้วนะคะ
คุณมีเรื่องร้อนใจ หยิบจับ หรือใครกำลังร้อนเงิน

เวทีนี้ ราคาดีๆไม่มี
เก็บรับจำนำ
โดนเพื่อนแย่งสามีแบบไม่ทันตั้งตัว

ปันตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าตอนเปิดประตูไปปุ๊บ
เจอเพื่อนปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มกันอยู่อย่างเงี้ยพี่เอ

นี่เราไปดูละครเรื่องนี้ดีกว่า
เจ็บใจไม่น้อย เพื่อนข่อยกินผัว
เฮ่ย
ให้เจ้ากลับมา หาพี่ดีกว่า

นักร้องสาวเสียงดีหุ่นเซ็กซี่ประจำร้านเรานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเพลงอกหักเพราะรักเมียได้ไหมจ๊ะ แม่

แต่ถ้าเมียพี่ไม่รู้ หนูก็ไม่ผิดนะคะ
งั้นเอาเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ไปก่อนนะคะ
แหมผัวคอยกับเพื่อนคอย
ปล่อยมุกจีบกันไม่เกรงใจเมียที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ

ค่ะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลง
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้

แฮปปีฟอดเดทโทโย

อธิษฐาน
ยแกอธิษฐานว่าอะไรอะ
ขอให้คนที่ฉันรักอยู่ด้วยกันตรงนี้ตลอดไป
ได้สิ อยู่ด้วยกันสามคนแบบเนี้ยมีความสุขสนุกกันจะตาย

เดี๋ยวร้านก็จะปิดแล้ว แต่ยังอยากดื่มต่ออยู่เลยอะ
จะไปยากอะไร ก็ไปกินกันที่ห้องฉันเลย สบายสบายๆไปกันหมดเลยแหละ

โอ้ยขาดตอนเลย

งั้นแกไปกับฉันไหม

เดี๋ยวข้าไปเองฉันจะรีบไปรีบมา
ดีเลยรีบไปไม่ต้องรีบมานะ
ไม่ใช่มาแล้วหลับกันหมดนะเว้ยมันไม่ได้เรื่องนะ
ข้าเอง เออ

เออเออเออแล้วเจี๊ยบเอาอะไรเปล่าเจี๊ยบอะ
ฉันเอาลูกชิ้น ราดน้ำจิ้มเลยนะ
แล้วก็ขอแบบ ฉ่ำๆเลย
เออเออเดี๋ยวข้าซื้อเข้าไปให้

แบบนี้มันหลับไม่ลงหรอก

มาแล้วเว้ยมาแล้ว
น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบ
ลูกชิ้นทอดมาแล้ว

ทำได้กันหรอ

แกน่าเกลิ่ม

เห็นไหมล่ะ
นี่เป็นการจับชู้แบบขั้นสุดเลยนะ
มันไปไม่ถูกกันนะชีวิตเนาะ

เราก็อยากรู้นะว่าเขาจะทำยังไงต่อ
ขอเชิญพบกับคุณยุ้ยจากร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ

คุณยุ้ยในเรื่องราวนี้มันผ่านไปกี่ปีแล้วครับ

ปั๊บปั๊บปั๊บ ทำหน้าแบบนี้

แล้วหนูก็เดินเหมือนคนไร้วิญญาณ

ยังมีติดอยู่นะ มันไม่ได้เคลียร์ มันไม่ได้เคลียร์ เลยไง ถูกปะ

เพราะว่าหนูเป็นดีเจร้านหมูกระทะเนาะ

อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้

เขาก็ไม่รู้ที่เขาชอบร้องเพลงแบบนี้ไง

ผัวเราก็มาอีนั่นก็มา อืม

แต่วันเกิดเราก็จริงแต่เราก็ทำงาน

จนแบบเลิกงานเสร็จประมาณเที่ยงคืน

โซดาหมด น้ำแข็งหมด เออ เออ
สมมุติว่าพี่เอเป็นผัวหนูเด้อไอ

เอ้ยไม่ไหวอะเอ้ยไม่ไหวอะ อะ

ก็กลายเป็นสองคนนั่งรออยู่นี่

รอกัน รอกันไป รอกันมาปั๊มปั๊มกันเลย รอกันอยู่

คือที่นานเพราะเรารอลูกชิ้นไง
และอีกคนทอดลูกชิ้นก็ทอดนานนานเนาะ

หลังจากวันนั้นที่เราเดินงงๆออกไป
ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างพี่ยุ้ย?

มันทำให้เราติดเหล้าเลยใช่ไหม
เรียกว่าหนูยิ่งกว่าลำยองนะ
ลำยองยังมีวันพักนะหนูนี่แบบ
ตื่นเช้ามาหนูต้องเอาเหล้าล้างหน้าเลย
เหล้าที่หนูกินนี่เหล้าขาวด้วยนะ

ผัวหนูไอ้ตัวดีมันก็ โทรมา
ขอคืนดีอยู่ไม่ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องมายุ่ง
ย้ายที่ ย้ายย้ายที่เลย

ก็ไม่ไกลพระรามสองไปบางบอน

แต่เผอิญไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ที่นั่งอยู่ด้านนี้ไม่ได้แนะนำแหละผู้ชายคนนี้

พี่ไก่นะ พี่ไก่ สวัสดีครับพี่ไก่ สวัสดีค่ะ
ยิ้มใจดีอยู่ ไปเจอพี่ไก่ได้ไง อ่า

นี่เห็นเขาเปิดเพลงอยู่
เห็นเรานั่งคนเดียว เขาก็ลงมาปุ๊บ ค่ะ
เฮ้หวัดดีมาคนเดียวเหรอ

เขาเมาเขาก็เลยเริ่มระบาย

ถ้าเขาติดเหล้านะถ้าให้เขาเลิกเหล้า

ก็เลยตัดสินใจว่า คือฝ่ายดี
เราตั้งใจดีแล้วว่าต้องถ้าเกิดเขาติดเหล้า

ใช้เวลาคุยประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับ

เมาแล้วเขาพาไปไหนนะ
ฟังไม่รู้เรื่อง ตายแล้ว

แต่ตอนเนี้ยคือหนูไม่ไหวแล้ว

นี่พอตื่นเช้ามาเขาก็มาว่าเรา

เขาน่ารักนะ

เขาไม่เอา มาอยู่ด้วยกันเลย มาอยู่ด้วยกันเลย
แปลว่าพี่ก็ต้องซื้อวันละแบรนด์วันละแบรนด์วันละแบรนด์อย่างนี้หรือเปล่า?

ให้เขาละลดแล้วก็เลิก
เขาก็รับปากไปไงแต่เขาก็แอบกินนะ
โดนจับได้ เลย อะไรอย่างนั้น ได้
แล้วเรามาเลิกเล่าได้ยังไงพี่ยุ้ย

งานไม่มี เขาก็โดนโกง อืม
แล้วทั้งห้องทั้งตัวทั้งครอบครัวมีตังค์ห้าสิบบาท
ก็ขอเขาว่าขอตังค์ห้าสิบบาทได้ไหม

เขาก็ให้เรานะทั้งที่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวเลย
กำเงินนั่นแหละเดินเดินไปที่ที่ตลาด
ก็เดินก็คิดไปด้วยแหละว่าสงสารเขาก็สงสาร
เอาวะ ไปซื้อกับข้าว อืม

แล้วก็มันก็มีตังค์เศษอยู่ห้าบาท

ก็มากราบเท้าเขา
ทำไมมันนึกอะไรในใจเหรอครับในวันนั้น
ทำไมถึงตัดสินใจหักมุมเลยทันทีเลย
ตั้งแต่แรกมาอยู่เราก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้ว

อะไรที่ว่าเขาห้ามไม่ให้กินเหล้า

เขาทนกับเราได้ทุกสภาพ
พอไม่กินจริงไม่ถึงอาทิตย์นะก็
ก็เลิก หยุดได้หยุดได้หยุดได้
ปรบมือให้กำลังใจเลย ดีใจด้วย ถามความรู้สึกของสามีบ้างได้ป่ะ?
ตอนที่เขาถือจานเข้ามาแล้วมีดอกไม้มาอย่างนี้ครับ

ตอนนี้ทำให้อีลำยองนี่กลับมาเป็นลำไยได้แล้ว

จนถึงทุกวันนี้ครับ
อยากสิบอกว่าขอบคุณหลาย ๆ

อะเดี๋ยวจะยิ้มไปมากกว่านี้นะครับ

ไปซื้ออิฐแอมบานค่ะ

ขอให้เราหาศัพท์คำนี้ให้เจอก่อนนะ
ไป แอม บ้านก็ ข้างๆ อัน นี้เป็นครั้งแรกที่ ได้ยินนะว่าแอมบ้านเนี่ย ก็คือเอาไปต่อนั่นแหละก็คือ บ้านเนี่ย มันยัง ยัง ไม่ค่อยสค่ะ ต่อ เติม ไป ก่อ

ขนำขนำ ใช่ค่ะ เวลา ช่วงนี้ฝนตกอีกต่างหาก ก็ทำหลัง

ไม่ได้เปียกข้าวของอะไรเราไง ค่ะ ค่ะ ใช้ประมาณสักเท่าไหร่ลองไป

ครับ สองสามหมื่นเนี่ยค่ะก็เราไม่ได้เอาใหญ่

การนะเราเอาแค่พอเราอยู่ได้อะ แล้ววันนี้ครับของที่คุณยุ้ยเอามาจะ

การในวันนี้คือ หัวอัปสราค่ะ หัว
อับสราชิ้นนี้ทำมาจากเนื้อโลหะที่ถูกชุบ

เป็นนางรำ คือซื้อมาเพื่อใส่รำ ใช่ค่ะ

ได้ มาไงคะอ้าว แล้วคุณได้มายังไง อ่า
เจ้าภาพที่เขาบนบานสารกล่าวเขาถูกลอตเตอรี่

เขาก็เลยไปบูชาเสียนนี้มามาให้หนู
แต่เราก็ไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้หรือว่าอะไร
นะ เอาแล้วคุณไปได้ท่ารำมายังไง?

ค่ะเพลงมาแล้วถ้าท่านไม่ลงก็ไม่ลำเลย

คุณพ่อคุณแม่จ๋าใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ

อเบอร์ พี่ยุ้ย รับ ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สอง ห้า ห้า ค่ะ อืม
พี่เอาท่านมาวันนี้พี่ขออนุญาตหรือยังคะเนี่ย
ขอแล้วค่ะลูกมีความจำเป็นนะ

ก็ขอให้แม่ช่วยลูกก็บอกท่านแล้ว
สาธุ แล้วแล้วแล้วแม่เขาว่าไง

เราไปดูราคามหาชนกันดีกว่านะคะ ว่าหัวอัปสราเนี่ย

ของศูนย์คุณค่าแบบนี้ให้ สามพัน บาทถ้วนเลยจ้า
ของไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันฉันฉันให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
มันจะเป็นเป็นเสียงของพวกที่ว่าเขามีครูบาอาจารย์
ที่ว่าพวกเหมือนพวกลิเกพวกโนราพวกอะไรทั้งนี้ทั้งหมดเลยนะ
ฝีมือการทำเขาก็ประดิษฐ์ประดอยสวยงามอยู่นะ

งามอลังการมากให้ สองพันหนึ่งร้อย บาท
จ้า เออมีหลายราคานะ คะ เออราคาดีอยู่ ก็รู้ค่ะเราเฉลี่ยมาให้แล้ว ราคาดีอยู่ นะ ราคาดีอยู่
ราคามหาชนอยู่ที่ สองพันหกสิบ บาทค่ะ

พี่เอว่า ใช่แม่บอกว่า

ปลื้ม แต่วันนี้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

แม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่บอก

จำนำแล้วก็ต้องถ่ายของคืน

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าสู่ช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

คือถ้าเราช่วยเขาให้หลุดจากตรงนั้น

เนี่ยอีกหลายๆคนที่เขาดูแล

พี่ไก่เขาดูแลเราแบบดูแลเต็มที่

เราก็มีแอบกินบ้างใช่ไหม
แอบกินค่ะ
เคยมีอาการที่แบบว่าลงแดง
นี่ถ้าเขาบอกว่าคำว่าลงแดง
มันก็จะหมายถึงอาการหงุดหงิดกระวนกระวาย

ของคนที่เคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นประจำ

แล้วก็พอไม่ได้ทำเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเนี้ย

เวลาสามีหนูนะไปทำงานนะ
แล้วมันกลับบ้านมาตอนสามทุ่มประมาณสามทุ่ม

เหมือนแบบ

แต่ว่าทำไมเขาต้องเรียกว่าลงแดงด้วยเนาะ อ่า

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า

คำว่าแดงหมายถึงอะไร
ข้อหนึ่งเลือดข้อสองเงิน

คนเราเวลามันเกิดความอยากมานะความอยากมา
อยากได้อยากกินอยากอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่สนใจอะไรแล้ว
ทีนี้คำว่า แดงแดงนี่มันก็ต้องหมายถึงเลือด

เลือดเนี่ยเลือดเนี่ยคือมันแดงแน่

ตอนไม่มีเรายังมีสีเขียวเลยแบงค์ยี่สิบ

แดงก็แบงค์ร้อยเทาก็มาก็ว่ากันไป
คุณไม่ได้กินเหล้าคุณลงแดง

เข้าเส้นเลือดแล้ว เราต้องแยกออก
ถ้าเงินนี่เงินนี่ไม่ใช่นะความคิดพี่นะ
ไม่มีเงินสักแดงมันก็จะลงแดงตายไง

เอางั้นอ้ายว่าเลือดกับเลือดเนาะ
ตอบว่า เลือดค่ะ

แหม พี่ไก่เขาหนักแน่นสักขนาดนี้
มีหรือพี่ยุ้ยจะกล้าขัด
ให้มันรู้ซะบ้างบ้านนี้สามีเป็นใหญ่

น่าดูน่าดูพี่ไก่เอ้
ถูกไหม

เออเห็นไหมล่ะ ใช่

คำว่าลงแดงในตำราแพทย์แผนโบราณเนี่ยนะครับ
เขาหมายถึงอาการท้องเสียอย่างแรง
และก็มีเลือดจำนวนมากนะครับ

แล้วคำว่าลงแดงนะคะยังเป็นอาการของคนที่อดสิ่งเสพติด

แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นเลือดด้วยนะคะ

ตอนนี้มีเงินสะสม ห้าพัน บา

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองเลยครับคุณผู้ชม

ค่ะ ก็คือเราร้องคาราโอเกะนี่แหละ

ก็ชมเขาด้วยเขาก็จะให้ติ๊บอย่างนี้

หกพัน ถ้าช่วงปีใหม่เป็นหมื่นก็มี
นี่แสดงว่าคือใครที่แบบว่า
เขาเขาอยากจะร้องก่อนเนี่ยเขามีธุระอะไรอย่างนี้

วันนั้นไปนั่งอยู่ตั้งแต่เช้าจนมืด

ก็ไม่ได้ร้องสักที อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองยายยุ้ย

คาราโอเกะเนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไร

นี่กูรูดีนะเนี่ยนะครับ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
คำว่าคาราโอเกะมีที่มาจากอะไร

ถึงกับหัวเราะเลยล่ะครับพี่ยุ้ย
อ้าวแล้วแบบนี้ต้องถึงมือพี่ไก่อีกหรือเปล่าเนี่ย
วงไหนคือที่มาของคาราโอเกะ
และจะไถ่หัวอับสรากลับบ้านได้เลยหรือไม่

คาราโอเกะใช่ไหมมันต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ต้าเนี่ย มันน่าจะใช่นะ
เพราะมันเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้วมันเพลงอยู่แล้ว
เพื่อมันแปลกมาไผ่นกกระจอกเห็นใด

ด้วยวัยวัยวุฒินะที่เยอะกว่า
เอาความแก่มาข่มซะแล้ว อะไร เอาความแก่อย่างเงี้ย

สว ฮะฮะอะไร
พี่ยุ้ยอดีตสาวคาราโอเกะ
ต้องมาเจอกับคำถามที่มาของคาราโอเกะ
ซึ่งพี่แกจะโอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้
งั้นเรามาฟังพี่ยุ้ยวิเคราะห์กันต่อเลยครับ
คำว่าคาราโอเกะมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่ง วงออเครสต้า
ข้อสองวงไพ่นกกระจอก
อุ้ยคำตอบเป็นคนละเรื่องกันเลยคุณเอ้ย
ก็อย่างที่บอกไงคาราโอเกะใช่ไหม
มันต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้ว คาราโอเกะ ใช่
วงไพ่นกกระจอกจีนฮ่องกงไต้หวัน
พวกนี้เขาเป็นคนจีนเล่นไพ่นกกระจอก
คราวนี้ วง อ่า วงออสตาเนี่ยแสดงว่าป้าไปเล่น บ่อย
มันน่าจะใช่นะเพราะมันเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้ว
มันเพลงอยู่แล้วเขาเล่นปุ๊บเราชอบใช่ไหมใช่ไหม
นี่ด้วยความอยากร้องคนเขาก็เลยคิด
ทำไมเราทำดนตรีไปให้คนร้องดีกว่า

เพื่อมันแปลกมาไผ่นกกระจอกเห็นใด

เล่นไพ่เนี่ยเสียมีอารมณ์ร้องเพลงไหมมันก็ไม่มี
ก็เจ้ามือพอพอก้าวแล้วโอ้โหไม่ธรรมดา
อย่างนี้ก็ไม่เล่นได้

เออเห็นไหมล่ะ สามีว่าอะไร ป้าว่า

ข้อหนึ่งวงออเคสต้า
ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งวงออเคสตราค่ะ

เอาเรื่องจริงๆครับพี่ไก่
ข้อนี้พี่ยุ้ยก็เหมือนจะเถียงสู้
แต่ก็ต้องยอมอ่อนข้ออีกครั้ง
งั้นเรามาฟังเฉลยที่มาของคำว่า
คาราโอเกะไปพร้อมๆกันเลยครับ

เป็นคำที่มาจากภาษาญี่ปุ่น

คาระแปลว่าว่างเปล่า
และโอเกะเนี่ยย่อมาจากคำว่าโอเกะสุตุระ
แปลว่าวงออเครสต้านั่นเอง

วงออเคสตราที่ว่างเปล่านั่นเองนะคะ

ตอบไปแล้วสองข้อตอบถูกทั้งสองข้อนะคะ
รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท

ถ่ของสำเร็จ

ก็คือกำไรแล้ว มี หวังแล้ว เข้าสู่ ค่ะ สองหมื่นเลย ค่ะ
คำถามถ่ายของข้อที่สาม
ต้องบอกว่าเหตุการณ์ชีวิตคู่ที่น่าประทับใจที่สุด
ก็คือวันที่ตัดสินใจเลิกเหล้านี่แหละ ค่ะ

ก็ไม่ค่อยมีเงินด้วย แล้วก็ ค่อนข้างลำค่ะ โควิดด้วยอะไรด้วยโดนโกงด้วยพี่ไก่โดนโกงด้วยอะไรเยอะ อืม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราไม่มีเงินเราซื้ออะไรกิน

มาม่า กับข้าว พี่ไก่ กินป่ะมาม่ากับข้าว ไหมหรือว่ามาม่า เพียวๆเลย มาม่าอร่อยค่ะ ต้มกินกับข้าว อร่อย ใช่ มาม่า

มา เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า จริง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสแรกของโลกคือรสอะไร
ข้อหนึ่งรสไก่
ข้อสองรสหมู
โตมาตั้งแต่เด็กนะมาม่าตอนนั้นจะไม่มีหลายรสนะ

ด้วยวัยวัยวุฒินะที่เยอะกว่า
เอาความแก่มาข่มซะแล้ว อะไร เอาความแก่อย่างเงี้ย

ฮะฮะอะไร อะไรอะอะไรโยงเขาสวอะไร
ช่วงนี้รู้สึกไม่ดีเลยได้ยินเสียงนี้

ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งรสไก่ค่ะ

เมื่อพี่ยุ้ยขอตอบตามเสียงหัวใจ
เจอแบบนี้เข้าไปพี่ไก่ก็ต้องยอมบ้างละ
แต่ตอบขัดใจสามีแบบนี้
ถ้าผิด ไปเคลียร์กันเองเด้อสู

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะคะ

หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
โดยนายอันโดโมโมฟุกุ
ได้ก่อตั้งบริษัทผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าแรกนะคะ
ซึ่งบะหมี่สำเร็จรูปรสแรกของโลก

มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ต่อเลยครับ

เคยไปทุ่งกุลาร้องไห้ไหมคะ?
เคยได้ยินชื่อแต่บ่ค่อยได้ไปค่ะ
รู้ไหมว่าทำไมเขาเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้

อย่าตัดทิ้งนะมุกนี้ต้องเอาออกอากาศให้ได้นะ

องไห้ ไม่ใช่ให้ อ้าวไม่ใช่ร้องไห้

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ทุ่งกุลาร้องไห้สาเหตุที่ร้องไห้เพราะอะไร
ข้อหนึ่งแห้งแรงจนร้องไห้
ข้อสองโดนบอกลาแล้วร้องไห้
แห้งแล้งจนร้องไห้ มันไม่ใช่เฉพาะทุ่งกุลาที่แห้งแล้งนะ อืม
อีสานแทบทุกพื้นที่ที่แห้งแล้ง
จะตั้งทุ่งกุลาร้องไห้มันก็จะต้องมีแทบทุกจังหวัดเลย
ก็มี ที่ตรง นั้นอะที่มันแรงมากคือไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย แทบทุก พื้นที่
โดนบอกลาแล้วร้องไห้มันอาจจะเป็นเรื่องเล่านะ

อ๋อ เหมือนอย่างเงี้ยเหรอ ที่โดนบอกลาแล้วร้องไห้
ก็คือเวลาเขามาบอกลาเราเขาจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
กูลา แล้วก็ไปร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ ใช่ไหม อันนี้
อันนี้โดยโดยโดยความคิดนะแต่จริงๆแล้วคงจะไม่ใช่
เพราะเวลาเวลาไปบอกลามันคนเรา เวลามันจะ บอกเลิกแฟนนะมันบอกได้ทุกที่นะ มัน ไม่ใช่นะโอ้

เอา แห้งแล้งจนร้องไห้
ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งแห้งแล้งจนร้องไห้ค่ะ

ถกกันไปมาอยู่นานในที่สุดก็ได้ข้อสรุปเสียที
คำถามทุ่งกุลาร้องไห้นี้จะทำให้สองสามีภรรยาต้องร้องไห้หรือไม่
ความฝันที่จะต่อเติมบ้านจะต้องไกลออกไปอีกหรือเปล่า
มาลุ้นพร้อมๆกันครับ
ถูกครับ
เก่งมาก

คุณแม่คุณพ่อชนเผ่ากุราเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยจากประเทศพม่า
ได้เดินทางมาค้าขายผ่านทุ่งแห่งนี้

ใช้เวลาหลายวันก็ไม่พบหมู่บ้านใดเลย

ต้นไม้ก็ไม่มีให้ร่มเงานะคะ
มีแต่ทุ่งย่าเนี่ยเต็มไปหมดเลย

ทำให้ชาวกุลาพากันร้องไห้จริงๆ
สถานที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่า
ทุ่งกุลาร้องไห้นั่นเอง

ตอบถูกทั้งหมด สี่ ข้อเลยนะคะ
รับไปเต็มๆ สองหมื่น บา

โอ้โห ชื่นใจจัง

จาก สองหมื่น จะสามารถเพิ่มเป็น สี่หมื่น บาทได้
ถ้าพี่สามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ

เกมจะเป็นอะไรกติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ปิงปองชวนดูด
กติกาก็คือผู้จำนำจะต้องวัดพลังปอดของตัวเอง
โดยใช้หลอดดูดปิงปองของเราที่เตรียมไว้
ไปวางไว้บนปากขวดจำนวนแปดขวด
ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที

ทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าไปเลย
กติกามันก็มีเท่านี้แหละครับ

เพราะฉะนั้นไม่เกินความสามารถสู้

พี่ไก่เชียร์ได้นะส่งกำลังใจมานะครับ

ปึ๊บ

ดีดีดีดี
ไปเอาใหม่ลึกๆเลย แรงๆค่ะสูดแรงๆ ไปเลยทิ้งไปเลย สูดเข้าไปแรงๆสูดไว้สูดไว้สูดไว้ สูดไว้

ตอนที่ดูดขึ้นมาแล้วจะเอามาวางที่ตรงขวด
พี่ไก่มาเชียร์ก็ตกใจใหญ่ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยค่ะ

เพราะว่าเรายังกะจังหวะมันไม่ถูก
วางมาวางมาวางมาวาง เออเร็วเร็วเร็ว เอาอีกเอาอีกพี่ยุ้ย เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาเลย ประมาณ เร็วเร็วเร็ว

เร็วดิ เออไม่ต้อง

กลัวทำไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันหล่นบ่อยมาก

จนเกิดประมาทในตัวเองเลยค่ะ
เร็วๆค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวางโอ้ยเร็วๆวิ่งมาข้างๆดิ

วางข้างๆเดินมาข้างๆเดินมาข้างๆ
เออเนี่ยลูกเอาลูกนี้เลยเนี่ยเนี่ย

เพราะว่าลมหายใจเรามันไม่เพียงพอค่ะ

ลมหายใจออกไปก่อน ได้ค่ะ

เร็วๆอีกใจเดียวเร็วๆเร็วๆเร็วๆมามามามามามามามาเอา

ยืน

ลมหายใจแทบขาดห่วงเลยล่ะครับพี่ยุ้ย
ส่วนโค้ชไก่ไอ้สามีไก่ก็เชียร์แบบสุดหัวใจเหมือนกัน
ทุนต่อเติมบ้านจะได้บ้านอย่างที่ฝันไว้หรือไม่
ช่วงหน้ามาเชียร์กันต่อครับ

มันตื่นเต้นลมหายใจไม่ถึง

กูรูที่ คอย กำกับ จะ กู รูไก่ กูรูไก่ว่า

ใจเย็นสิอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งสิ

นี่ถ้าดูดเองได้สงสัยมาเล่นแล้วอะ
เอาล่ะเวลาเนี่ยนะครับเราให้ไว้ว่าหนึ่งร้อยวินาที
ถ้าไม่เกินนี้นะครับหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ลุ้นกันว่าคุณยุ้ยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถึงแม้ลีลาของพี่ยุ้ยจะดูขัดใจพี่ไก่ซะเหลือเกินแต่ก็ไม่แน่นะหากทันเวลาขึ้นมาแล้วก็โค้ชไก่ก็ต้องยอมเหมือนกันแหละ
อย่ารอช้า สามีภรรยาเขาจะรีบเอาเงินไปต่อเติมบ้าน เงินรางวัลจะถูกเบิ้ลเป็นเงินเกือบครึ่งแสนได้หรือไม่ มาฟังเฉลยกันเลยครับ
ไม่ได้ เสียดายหนึ่งร้อยสิบเก้าวินาที
ถึงแม้ว่าวันนี้พี่จะทำไม่สำเร็จนะคะ แต่บอกเลยนะคะ ว่าวันนี้รับไปไม่น้อยนะคะ
เงินจำนำในตอนแรกนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท กับเมื่อกี้นี้นะคะ เงินสะสมอีก สองหมื่น บาท วันนี้รับไป สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และที่สำคัญเลยคือไถ่ ของสำเร็ จ ไถ่ ของ สำเร็ จ พอที่จะไปแอมบ้าน
ไหม ได้นะ ได้อยู่ค่ะ ค่ะ แต่อาจสิบ่เต็มปานใด ค่อยๆทำค่อยๆเก็บ ค่อยๆ

นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยและพี่ไก่มาก

ขอบคุณขอบคุณมาก นะคะ
และเช่นเคยนะคะ เป็นช่วงไถ่ของให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะคะ
วันนี้ชาวจำนำของเราจะเป็นใครไปชม

เราขอไถ่ของให้กับคุณธิดารัตน์พนักงานออฟฟิศจากกรุงเทพมหานครครับ
คุณธิดารัฐได้นำแหวนทองไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
เพื่อนำเงินไปจ่ายค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ในช่วงเงินขาดมือ
ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณธิดารัฐ
และพี่น้องชาวเกมรับจำนำทุกๆท่าน
ขอให้สู้ๆนะครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

กับ คนทางบ้านนะครับ

อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับทุกครอบครัว
คุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มาจำนำกับทางรายการของเรา
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้

เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น

ใช่สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันนะครับ
ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ

เธอมีสามีเป็นนักฆ่าประจำหมู่บ้านเลย

มันเป็นนักฆ่าประจำหมู่บ้าน

เฮ้ยนี่แกไม่กลัวเวรกรรมเหรอ?
เวรกรรมมันไม่มีอยู่จริงหรอกโว้ย

เขาบอกว่าเหลือประมาณครึ่งเซนนี่แหละ

ตรงหัวหมูกับหัวเขาน่ะตรงกันเลยจ้ะ

ตลอดตั้งแต่เกิดบ้านกันแล้ว